ท่านผู้ชมครับเรื่องของพระสามรูปที่ออกทุดงในป่า
ในพื้นที่บุรีรำแล้วก็หลงป่าไปเนี่ย
ก็ครบทั้งสามรูปแล้วนะฮะที่ตามหากันจนเจอ
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ว่าเราก็ตามให้หน่อยก็แล้วกัน
จะได้รู้ว่าต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงกันแน่
แล้วตอนที่อยู่ในป่าเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ตามความเชื่อของเขานะว่าตกลงแล้วหลงป่ากันเพราะอะไร
ใช่เพราะว่าจริงแล้วอย่างที่บอกว่าป่านี้
ไม่ใช่ว่าพระสามรูปนี้ไม่เคยมา
เคยมาแล้วเคยมาทุดงสองวันสองคืนแล้ว
ครั้งนี้แค่ตั้งใจว่าจะทุดงให้นานขึ้นเป็นเจ็ดวันเจ็ดคืน

เราก็เลยส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ลงพื้นที่ไปเลยครับเนี่ยค่ะไปเจอกับพระที่หลงป่านั่นแหละ
เจอกับพระวิรัตมหาวิโรนะคะหนึ่งในพระที่เดินหลงป่า
แล้วก็เป็นพระสองรูปแรกที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือมาได้
พระวิรัติก็เล่าให้ฟังบอกว่าปกติแล้ว
พระที่สำนักสงฆ์เทพประธานเนี่ย

ครั้งนี้ก็คือเริ่มเดินทางตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน
โดยเดินออกทางหลังสำนักสงฆ์เข้าไปป่าดงใหญ่
เพื่อจะเลาะไปยังหมู่บ้านหนองเสม็ด
ก็ตั้งใจว่าประมาณสักหนึ่งสัปดาห์เจ็ดวันก็น่าจะถึง
ทีนี้อย่างที่บอกว่ามีการเตรียมเสบียงไป
เป็นข่าวสารเป็นน้ำจำนวนนึง

กะว่าเออเดี๋ยวน้ำเนิ้มอะไรเนี่ยไปหาในป่าได้
ถึงเวลาเนี่ยค่ะเดินไปสักพักนึง
หลงทางเสบียงหมด
ไม่รู้จะทำยังไงคือตอนที่เสบียงหมดเนี่ย

ดื่มฉันปัสสาวะเลย

แล้วก็พยายามหาทางออกอย่างเดียว

คือตอนที่เจอเนี่ยโชคยังดีตรงที่ว่า

ญาติก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลย

ซึ่งตอนแรกช่วยเหลือออกมาได้แค่

ก็คือพระวิรัติ

ยังเหลือพระสุวัสดิ์หรือว่าพระอ้วน
ที่โรคเกาะกำเริบเดินไม่ไหว
ออกมาไม่ได้ก็เลยกะไหว้พระสองรูปแรก
ออกมาก่อนเดี๋ยวให้ตามเจ้าหน้าที่ไปช่วย

วิรัติเองก็ตามหาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ

กะว่าจะให้เทวดาเนี่ย

เพราะว่าเจ้าหน้าที่หาไม่เจอไม่รู้พิกัด
นี่คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงแล้วก็ไปเจอพระอ้วนนั่งอยู่

เพราะว่าอดข้าวอดน้ำสามวันเต็มค่ะ

เออแล้วป่านี้ก็เคยมาทุดงกันแล้ว
พระท่านคิดยังไงทำไมถึงหลงคราวนี้

สาเหตุที่ทำให้หลงป่าเนี่ยน่าจะเป็นเพราะพวกอัตมาเนี่ย

พระท่านเล่าบอกว่าเครือไม้ชนิดนี้เนี่ย
อยู่ตรงบริเวณหน้าทางเข้าเมืองลับแล
ป้องกันแล้วก็ทำให้ผู้ที่มีเจตนาไม่ดีเนี่ย

บ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือว่าร้านค้าไหน
ถ้าเอาเครือเถาหลงมาปลูกไว้

คนที่มีเครือเขาหลงอยู่ในครอบครองเขาบอก

ก็จะใช้รากต้นแล้วก็ใบของเครือเขาหลง
มาประกอบพิธีสร้างพระผงพระเครื่องหรือเครื่องรางในด้านเสน่หมเมตตา
ในจำนวนผงต่างที่นำมาผสมเนี่ยก็ต้องมีผงของว่านนี้ด้วยเสมอ
ขาดไม่ได้เลยสำหรับสายเมตตามหานิยม นอกจากนี้ถ้าใครมีรากของเครือเขาหลง
พกพาติดตัวไปด้วย ไปที่ไหนเนี่ย
คนที่ได้กลิ่นว่านต้องงงงวยแล้วก็หลงไหล
ถ้าเกิดเอารากของว่านมาฝนกับน้ำมันจันทร์น้ำมันแก้ว

ไม่เคยเข้าไป ก็มันเป็นป่าทึบ ป่าดงดิบ
เดินทั้งวันทั้งคืนกลางคืนก็เดินกลางวันก็เดิน
ปวดเข่าพอปวดเข่าแกไปไม่ได้ก็เลยว่าอะหลวงพ่อรออยู่นี่นะ
ผมจะไปเอาน้ำมาให้ พอลงไปหาเอาน้ำอยู่กับ ผาลึกน่ะ
มันไม่มีน้ำแต่มองข้างบนมันมีน้ำลงไปมันไม่มีน้ำ
ก็ตามห้วยไปเรื่อยตามคลองผาแหละตามไปเรื่อย
ตามไปก็จะกลับก็กลับไม่ได้มันหลง
มีพรานเดชนะฮะพรานเดชเนี่ยเป็นพรานที่เชี่ยวชาญเส้นทางภายในป่าดงใหญ่
บอกว่าจุดที่พระหลงเข้าไปเนี่ยเขาเรียกว่าป่าบุใหญ่นะ
เป็นป่าไม้ที่ขึ้นอยู่กลางป่าโดงใหญ่อีกทีหนึ่ง
ส่วนมากแล้วคนที่หลงก็คือถ้าตามความเชื่อคนในพื้นที่นะครับ
มักจะมาจากการลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางนะฮะ
เป็นป่าทึบ ป่าทึบแล้วเป็นป่าเครือเครือแล้วทีนี้มัน
มันโอ้มันไม่มีทางไม่มีอะไรหรอกครับ

แบบไม่คิดอะไรเขาก็ไม่เป็นไร
บางคนเข้าไปเขานึก

ไม่อะไรไปเรื่อยไป ครับ ไม่ไม่ครับผมก็ไปโดยเฉยของผม
อ้วนหรือว่าพระสุวัสดิสิงห์อุดรที่ช่วยออกมาได้เป็นรูปสุดท้าย
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโนนดินแดงนะครับ
ตอนนี้อาการก็ปลอดภัยแล้วเดี๋ยวไปฟังนะฮะที่พระเล่าไว้ให้นะฮะ

มีอะไร ผมบอกไม่มีน้ำกินผมกินน้ำยออยู่
เยี่ยวด้วย อืม ที่อยู่ได้นี่
คือตอนตอนตอนที่เราอยู่ในป่าคนเดียวนี่คือนั่งสมาธิตรงพร้อม

มันเป็นอะไร